เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
ก็คือที่เพชรชบูรณ์ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็ถูกญาติทิ้งเอาไว้ข้างทางให้กลับไปรักษา
ตามสิทธิ์รักษาที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
จนหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมทำแบบนั้นนะคะ
ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้ได้รับความช่วยเหลือแล้วค่ะ
แต่ให้คุณผู้ชมได้ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนแรกก่อนค่ะ รับแจ้งว่า เป็นหญิง อายุประมาณห้าสิบปี เดินทาง เอ่อเห็นเดินเท้าอยู่แถวนี้ฮะก็ไม่ทราบว่าแกมารถอะไรนะครับ คือรับแจ้งอีกทีว่า มีผู้ป่วยโควิดต้องการความ
ช่วยเหลือครับเดินทางกลับจังหวัดลบบุรี

อันนี้ไม่กล้าเข้าไปถามแกครับผม
คลิปนี้กู้ภัยเป็นคนโพสต์นะคะ
บอกว่าเมื่อกลางดึกเนี่ย
ก็รับแจ้งจากพลเมืองดี

จะไปที่ลบบุรีแล้วนั่งรออยู่หน้าห้าง

มาอยู่ที่อำเภอศรีเทพกับพี่สาวแล้ว
เขาไปตรวจหาเชื้อที่คลินิกปรากฏว่าผลตรวจ ออกมาว่าติดเชื้อโควิดนะคะ
ญาติก็ปล่อยเธอทิ้งเอาไว้ที่คลินิก
เพื่อให้หาทางกลับบ้านที่ท่าวุ้งลบบุรี
เพราะว่าสิทธิ์การรักษาอยู่ที่นั่น

ก็ตัดสินใจเดินเดินเท้าเนี่ยค่ะ

คือเขาบอกเขาเจอนะแต่เขาก็จะบอกว่าอย่า

แต่เขาไม่ได้แวะพูดคุยกับใคร

ไปฟังเสียงตรงช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
แต่เขาก็มีความรับผิดชอบตัวเองดีครับ

ไม่ไม่เข้าไปในที่พื้นที่ที่มีคนเยอะ
แล้วก็ใครที่จะเดินเข้ามาใกล้เขานี่
เขาก็จะตะโกนบอกว่าเขาติดเชื้อโควิด

ห้องน้ำเขาก็ คือปวดฉี่อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไปฉี่ข้างทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผู้หญิงคนนี้พอเจอกู้ภัยแล้ว
ก็ถูกส่งตัวกลับไปที่ลบบุรี

กู้ภัยเนี่ยแหละ ค่ะตัดสิน ใจขับ รถกระบะ ไป ส่งนะ นั่งอยู่หน้าโลตัส และได้สอบถาม ข้อมูลว่ามา
แล้วนั่งตรงท้ายกระบะประสานเจ้าหน้าที่

เคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต่อไปค่ะ
ตอนไปส่งนั้นเราได้ติดต่อกับทางเทศบาล
ที่เขาอยู่นะที่คนป่วยอยู่

ซึ่งตอนนี้ทางอสมก็ได้เข้าทำการ ไปที่บ้าน
แก่แล้วนะอายุประมาณห้าสิบกว่าปี
โดยประสานกับทางลูกแกที่อยู่ที่ญี่ปุ่นด้วย

ก็คือผู้หญิงคนนี้ก็ยังเป็นผู้ป่วยในระดับสีเขียวนะคะ
ก็ให้รักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ส่วนญาติก็ยังไม่ได้มีคำชี้แจงอะไรออกมาในประเด็นนี้นะคะ
อันนี้เป็นความรู้สำหรับใครที่ตรวจพบว่าเป็นโควิด๑๙
แล้วก็เหมือนกับว่าไม่อยากให้ญาติหรือคนใกล้ชิดเนี่ยต้องมาต้องมาติดด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วก็ต้องแจ้งว่าคนไทยที่ติดโควิด สิบเก้า ทุกคนในตอนนี้
คุณผู้ชมยังสามารถรักษาตัวได้ฟรีในทุกโรงพยาบาลนะคะ
ถ้าสงสัยก็สอบถามไปได้ที่ หนึ่งสี่สองสอง หรือ หนึ่งหกหกแปด ค่ะ